ที่ได้นางเอกแม่เบี้ยเวอร์ชันล่าสุด

เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามและภาพยนตร์ที่เธอเล่นนะคะ
ก็คือตอนเด็กก็เคยเล่นภาพยนตร์มาเหมือนกัน

งานนี้น้องนาวค่ะรับบทแนวสยองขวัญเป็นนางเอก

ซึ่งหนังเรื่องนี้น่าจะได้ดูปีหน้านะ
ของน้องนาวไปก่อนละกันเออ
แล้วต้องบอกว่าเซตนี้ร้อนไฟลุกจริงนะคะกับการโชว์วันพีชสีแดงเพลิงไปเลย
เก๋จ้ะใส่กับรองเท้าบูธมีคนเข้าไปกดไลค์สนั่น
แต่เบื้องหลังคนถ่ายก็คือหวานใจพี่นิววงศกรนั่นเองนะคะ

ส่วนหลังจากนี้ค่ะจะมีแฟชั่นเซ็ตแซ่บอีกหรือเปล่า

เอาที่เราแบบ โอเคอะเราไม่ได้โชว์เยอะไม่ได้แหวกเยอะหรือ
แล้วพี่นิวไม่ว่าเหรอคะแกดูดู
นางเป็นคนให้หนูใส่ นางเป็นคนถ่ายรูปให้
ตอนแรกหนูก็ใส่เป็นชุดแบบบีกินี่ใช่ไหม
เราก็ใส่กางเกงอะไรอย่างนี้
เพราะว่าหนูเห็นว่าแบบยังมีคนอยู่หนูก็เลยไม่กล้าถอด
แล้วพอไม่มีคนนางก็ยุบอกว่าดึงลงมาหน่อยสิอะไรอย่างนี้
ก็คิดว่าเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ดูอะไรอีกทีนึงอะไรอย่างนี้ว่า
ว่าจะไปไหนแต่คงอยู่ในประเทศแหละไม่ได้ออกนอกประเทศค่ะ
ชอบชอบเอาคนน้อยนาวดึงลงมาหน่อย

ให้รูปสวยไงอุตส่าห์ไปทะเลทั้งทีนะ
รักนะเอาอิจฉานะแฟนต้องเป็นอย่างนี้นะ

ค่ะต้องรู้มุมแล้วรู้ใจผู้หญิงยังไงก็ผ่านตลอดนะคะ